อีกหนึ่งประเด็นดราม่าบนโลกโซเชียลนะคะ

โพสต์ข้อความเหน็บแฟนคลับผ่านไอจีเลยนะคะ
ที่มีคอมเมนต์แบบไม่สุภาพค่ะ
เป็นคนดังรายล่าสุดค่ะที่มีประเด็นเดือดบนโซเชียล
สำหรับนักแสดงหนุ่มล่ำอาร์ตพระสุทธิ์
ที่ดูจะออกอาการมีน้ำโหไม่ใช่น้อยเลยค่ะ
หลังจากมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์
สอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เจ้าตัวนั้นจำหน่าย
แต่เมื่อเจ้าตัวไม่ตอบข้อความกลับค่ะ
แฟนคลับคนดังกล่าวนั้นก็พิมพ์ข้อความเชิงเน็บแนม

ล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงเรื่องนี้
ว่ารู้สึกไม่พอใจกับข้อความดังกล่าว
ที่มาพูดจาเหน็บแล้วก็เหวี่ยงใส่
ยืนยันเลยค่ะชี้แจงรายละเอียดช่องทางการขายแบบชัดเจน
โดยเผยว่าหลังจากโพสต์ข้อความไปแล้ว

เพียงแค่ต้องการเคลียร์ให้จบก็เท่านั้นค่ะ
ให้รู้ว่าจริงๆแล้ว ไอ จี กับ ไอ จี ขายของหรือเป็น ไอ จี ที่ที่เป็นของแม่ก็แล้วแต่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือมันแบ่งแยกอยู่แล้วว่าเราทำอะไรอันนี้คือคือเป็น ไอ จี ขายของเป็น ไอ จี ส่วนตัว
ก็ไม่รู้ด้วยว่าว่าที่เขามาคุยกับเราเขาอยากซื้อของกับเราจริงไหมหรือเขาอยากแค่อยากคุยกับเราหรือมาปั่นป่วนเราเราก็แสดงออกให้รู้ว่าเราอันนี้คือ ไอ จี ส่วนตัวแล้วเราก็ไม่ตอบข้อความพวกอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับพูดตรงๆคือมันเป็นมุกที่แบบ งงๆอะไม่รู้ว่าเขามาแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยก็เลยชัดเจนไปเลยดีกว่าว่าเรา
เราไม่ใช่ไอจีขายของตอนนี้เป็นไอจีส่วนตัวเรา

เขาบอกว่าเขาโดนแฮ็กโดนแฮ็กไอจี
ผมว่าโอเคไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรกันอะไรอย่างนี้ครับ

คือคือต้องบอกก่อนว่าเขาดันเหวี่ยงใส่เราก่อน
โอเคอยากแรงก็จัดให้เราก็เราก็พอได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องราวก็จบกันด้วยดีนะคะ